มีคนเยอะเลยครับที่เป็นห่วงเรื่องสถานการณ์น้ำ
แล้วตั้งคำถามว่าปีนี้น้ำจะท่วมใหญ่ไหม
จะท่วมเหมือนปีห้าสี่ไหม
องค์ประกอบที่ทำให้คนเป็นห่วงก็มีเยอะครับ
บางคนก็ยกเอาทฤษฎีอาถรรพ์หมายเลขเจ็ด
ถันหมายเลขเจ็ดก็หมายถึงว่าย้อนกลับไปดู
ประเทศไทยกรุงเทพในช่วงเวลาที่ผ่านมาเจ็ดปี
จะมีน้ำท่วมใหญ่หนหนึ่งเขาก็ไล่กันมาเจ็ดปีน้ำท่วมใหญ่หนหนึ่ง
แล้วน้ำท่วมใหญ่หนล่าสุด ปีห้าสี่

ก็เลยมีความเป็นห่วงว่าน้ำจะท่วมใหญ่ไหม
ลองดูคำตอบที่เป็นการวิเคราะห์จากหลายฝ่ายนะครับ
เขาเป็นประธานมูลนิธิ การจัดการน้ำแบบบูรณาการ
คุณหานรงค์บอกว่าในส่วนของภาพรวม
สถานการณ์ปัจจุบันเมื่อเทียบกับปี ห้าสี่
เข้าใจว่าขณะนี้เป็นที่น่ากังวลอยู่ที่ สามสี่ เขื่อนเท่านั้นเอง
ตอนปีห้าสี่นั่นเป็นเรื่องของการบริหารและแย่งกันบริหาร
คนที่ไม่รู้ก็มาบริหาร แล้วตอนนั้นมันก็มีเรื่องการเมืองมาเกี่ยวด้วย
แต่ว่าสถานการณ์น้ำวันนี้ถ้า นายกรัฐมนตรี ปล่อย
แล้วไม่ให้การเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง
และให้หน่วยงานที่เขามีข้อมูล
ทั้งกรมชนกรมน้ำปพกรมอุตุ
และมีการตั้งศูนย์แบบที่กำลังทำกันอยู่
มั่นใจว่าจะผ่านไปได้

ศูนย์ที่ตั้งขึ้นมาที่คุณหานรงค์พูดถึงเนี่ย
ก็คือสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติครับ
มีตัวย่อว่าสธนช เป็นศูนย์ที่ตั้งขึ้นมา
แล้วรวมเอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับน้ำ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการน้ำทั้งหมดเนี่ย
กว่าแห่งมารวมศูนย์กัน

สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
ที่เขาเรียกกันง่ายว่าบอดน้ำ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ข้อมูลต่าง

องค์กรนี้มีผู้บริหารสูงสุด

ก็คือดรสมเกียจประจำวง
อดีตอธิบดีกรมชนประธาน
แปลว่าสูงสุดในหน่วยงาน
ฉะนั้น ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย

จะไม่ใช่ต่างคนต่างทำ

เป็นไปตามคำสั่งของศูนย์นี้

บริหารจัดการน้ำไปในทิศทางเดียวกัน
อันนี้ก็จะเห็นภาพชัดว่าไม่เหมือนปี๕๔
ปีห้าสี่นี่ข้อมูลไม่ตรงกันจริงครับ
ตอนนั้นผมทำรายการพยายามแบกกล้องไปถาม
คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำ

โดยเฉพาะข้อมูลน้ำทุ่ง
น้ำทุ่งคือน้ำที่ไม่อยู่ในเขื่อน
น้ำที่ค่อยไหลมาจากทางเหนือ
มาถึงลบบุรีมาถึงอายุทยามาถึงปฐุม
ไม่มีใครรู้ ว่ามวลน้ำหรือก้อนน้ำนั้นเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่
เพราะถ้าจะสำรวจให้รู้ว่ามีเท่าไหร่

แต่ต่อไปนี้ข้อมูลสเปะสปะแบบนี้จะไม่มี
จะได้รับการบริหารจัดการ
จากศูนย์แห่งนี้จากหน่วยงานแห่งนี้
สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินี่แหละครับ
ถึงแม้ตอนนี้เนี่ยมีคนยังไม่มากนักเพราะเพิ่งเริ่มตั้ง
แต่ว่าดรสมเกียจก็อธิบายให้ผมฟังว่า
ในรูปแบบการบริหารจัดการ
หนึ่งเรื่องข้อมูลอำนาจสั่งการ
การปฏิบัติออกมาในทิศทางเดียวกัน
จะไม่สเปสปะจะไม่มั่ว จะไม่ต่างคนต่างทำ
จะไม่มีเรื่องของผลประโยชน์
จะไม่มีเรื่องของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง
คนไม่รู้อยู่เฉยอย่ามาสั่ง
ให้คนรู้เขาทำกันว่าอย่างนั้นเถอะ
อันนี้ก็เบาใจได้อย่างหนึ่งว่า
เรื่องนี้น่าจะดีขึ้น

พี่น้องของเราที่จังหวัดเพชรบุรี
ที่คาดว่า น้ำระดับในแม่น้ำเพชรบุรีเนี่ยเขาบอกจะสูงขึ้น สาม สี่ สามถึงสี่ เมตรครึ่ง
จุดที่ได้รับผลกระทบ ริมคลองท่าแรง นี่นะตำบลท่าแรง
แล้วก็ที่ตำบลท่าแรงนอก ตำบลบ้านแหลม ตำบลบางขุนไทรอำเภอบ้านแหลม

ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรชบุรี เป็นผู้หญิงฮะ ชื่อฉัตรพร ราชดุษฎี
ท่านบอกว่าตอนนี้ ได้ระดมเตรียมการป้องกันอย่างเต็มที่ทุกภาคส่วน
จังหวัดได้บทเรียนจากน้ำท่วมเมื่อสองปีมาแล้ว
ก็ระดมขุดลอกแม่น้ำทำเขื่อนกั้นริมตลิ่ง
ทหารช่างก็เข้ามาช่วย
มีการแจ้งเตือนภัยเป็นระยะ แจ้งการเตือนภัยเป็นระยะระยะ

ฉะนั้นถ้าฟังจากผู้ว่าก็แปลว่าไม่มีปัญหามาก
สถานการณ์เอาอยู่ว่าอย่างนั้นเถอะ
ทีนี้ เรื่องเขื่อน มหาโลกออนไลน์เขาก็แสดงความเป็นห่วงเรื่องความแข็งแรงของเขื่อน
เรื่องของความแข็งแรงของเขื่อนหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย
เพราะว่าเขื่อนที่ลาวเพิ่งมีปัญหามา
ก็พูดกันเยอะส่งไลน์กันเยอะว่า

คนที่ออกมาชี้แจงแล้วทำให้คนเข้าใจเรื่องเขื่อน
แล้วก็จะได้เลิกกังวลเสียทีเนี่ย
คือคุณประโมทไม้กลัดครับ
คุณประโมทไม้กลัดเนี่ยเป็นอดีตอธิบดีกรมชนประธาน
เอาเป็นว่าเป็นคนที่รู้เรื่องน้ำมากที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้
คุณประโมทบอกอย่างนี้ครับ
ผมเกาะติดเรื่องเขื่อนทั้งที่มีขนาดใหญ่และขนาดกลางอย่างใกล้ชิดตลอด
ขอเรียนว่าเราทั้งหลายอย่าได้กังวลหรือเป็นห่วงในเรื่องความมั่นคงแข็งแรงแต่อย่างใดเลย
เพราะเขื่อนหลายแห่งที่กำลังเก็บกักน้ำ
ถึงระดับน้ำเก็บกักนั้น
ผมมีส่วนเกี่ยวข้องในอดีตทุกแห่งก็ว่าได้
ผมรู้ดีถึงมาตรฐานการก่อสร้างครับ
ว่ามีความชัดเจนเกินร้อย
แทบทุกแห่งผ่านร้อนผ่านหนาว
มีน้ำล้นอาคารระบายน้ำล้นมาหลายครั้งหลายคราวแล้วในอดีต
ก็มากกว่าที่กำลังจะเกิดในปีนี้ด้วยซ้ำ
แล้วเราจะกังวลมากมายด้วยเรื่องอะไรกัน
ปริมาณน้ำที่ล้นสูงเหนือระดับสรรอาคารระบายน้ำล้นนี่แหละ
คือเขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำ
กำลังทำหน้าที่บรรเทาอุทธกภัยพื้นที่ท้ายเขื่อน
เป้าหมายที่เราสร้างขึ้นมา
ผมว่าเขื่อนทุกแห่งกำลังทำหน้าที่
ตามที่ผู้ออกแบบเขากำหนด
ไม่มีความวิปริตใดเลย
เขื่อนหลายแห่งที่น้ำกำลังจะล้นอาคารระบายน้ำล้น
อายุของเขื่อนมีกว่า สี่สิบ ปีถึง ห้าสิบ กว่าปี
แล้วจะห่วงอะไรกับความแข็งแรง
เขื่อนดินถมบดอัดแน่นยิ่งเก่าก็ยิ่งดี
อย่าไปเปรียบเทียบกับ ที่ประเทศเพื่อนบ้าน
ถ้าทำไม่ถูกต้องแล้วจะพังให้เห็นในปีแรกเลย
ขอให้ข้อมูลในฐานะผู้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มาตลอด
ชีวิตการทำราชการ
นี่เป็นคำชี้แจงจากคุณปราโมทไม้กลัด
สำหรับคนที่ห่วงเขื่อน
ฉะนั้นตอบคำถามว่า
กรุงเทพ หรือประเทศไทย
ปีนี้น้ำจะไม่ท่วมใหญ่
เหมือนปีห้าสี่แน่นอน
เหตุผลหลักที่ได้สรุปมีสองเรื่อง
มีการบริหาร การจัดการน้ำที่เป็นระบบมากกว่าเก่า
มีข้อมูลที่ชัดเจนมากกว่าเก่า
มีการสั่งงานที่เป็นบูรณาการรวมศูนย์มากกว่าเก่า
มีคนที่รู้เรื่องเข้ามารับผิดชอบมากกว่าเก่า

ถ้าฟังจากคุณประโมทไม้กลัดอธิบายแล้วเมื่อกี้

เอาเป็นว่าตอนนี้ก็เดือดร้อนกันหน่อย
แต่ว่าเรื่องน้ำจะท่วมใหญ่เหมือนปีห้าสี่
หรือมีครั้งก่อนก่อนโน้นไม่มี
นี่ก็ตอบคำถามแฟนรายการที่ถามเรื่องนี้มาหน่อยครับ

หลายคนกังวลว่าน้ำท่วมกรุงเทพนี่จะท่วมอีกหรือเปล่านะฮะ

ก็สบายใจได้แต่ว่าต่างจังหวัดเองก็ยังคงต้องรอดูกันอยู่นะครับ